ดูคืบหน้านะฮะอีกเรื่องหนึ่งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
ทางที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลแล้วก็ทางสสพรรคนะครับ
ที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้ว่าในส่วนของสสปูอัดนะฮะ
หรือว่าคุณชัยยามพวานมั่นเพียรจิตเนี่ยนะครับให้มีการตัดสิทธิ์ทุกอย่างนะฮะ
ที่เกี่ยวข้องกับพักแต่ว่าด้วยคะแนนมติที่ออกมาเนี่ย
ตามกฎหมายเนี่ยนะครับคือไม่สามารถที่จะไล่ออกขับออกจากพรรคได้
ทีนี้วันนี้ครับทางคุณปูอัดก็มีการโค้งที่สำนักงานนะครับ
โค้งขอโทษครับมีการพบปะประชาชนด้วยแล้วก็มีการแถลงนะครับ
คือมันเริ่มจากการที่ว่าพรรคก้าวไกลคุณผู้ชมครับก็ส่งหนังสือไปให้กับทางสสปูอัดนะฮะ
คุณชัยยามพวานมั่นเพียรจิตครับสสเขตยี่สิบหกกรุงเทพมหานครก้าวไกล
แจ้งเตือนให้ปฏิบัติตามมติพรรคนะครับกรณีกระทำการล่วงเกินคุกคาม
หรือก่อความเดือดร้อนรำคาญทางเพศต่อบุคคลอื่นครับ ซึ่งพรรคก็มีมติให้ตัดสิทธิ์
พึงมีในฐานะสมาชิกพรรคนะครับแล้วก็มีการกำหนดเงื่อนไข
ดังนี้นะฮะข้อหนึ่งก็คือว่าให้แถลงยอมรับผิดครับ
แล้วก็ขอโทษในทางสาธารณะต่อสังคมและต่อผู้เสียหาย
คือผู้เสียหายมีทั้งหมดสามคนนะครับ แล้วก็ต้องขอโทษอย่างจริงใจด้วย ค่ะ
ภายในวันที่สี่พฤศจิกายนก็คือวันพรุ่งนี้
ข้อที่สองครับคุณผู้ชมครับชดเชยเยียวยาผู้เสียหายตามสมควร
แก่ผู้เสียหายทั้งสามคนภายในระยะเวลาอันสมควร
โดยในการแถลงขอโทษจะต้องแจ้งมาตรการเยียวยาด้วยนะครับ
ข้อที่สามครับยุติการก่อความเสียหายต่อผู้เสียหายทั้งสามคน
ทั้งทางตรงและทางอ้อมโดยทันที
ข้อที่สี่ครับยุติการล่วงเกินคุกคามหรือว่าก่อความเดือดร้อนรำคาญทางเพศ
หรือกระทำการขัดหรือแย้งต่ออุดมการและข้อบังคับพัก
ต่อบุคคลอื่นใดตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งสมาชิกพรรค
ตลอดสมัยการเป็นสอสอหากไม่ดำเนินการตามเงื่อนไข
ภายในเวลาที่กำหนดก็จะมีบทลงโทษขั้นสูงสุด
คือการให้พ้นจากสมาชิกภาพ
มีการเข้าไปขอโทษนะนะครับมีการกอดให้กำลังใจ
ต่อประชาชน คุณปูอัดเป็นสสเขตยี่สิบหกนะฮะก็คือตรงแถวฝั่งธนนะ

คือทาง คุณปูอัดเนี่ย นะครับหลังจากที่ไปขอโทษก็มีการแถลงข่าว
คุณผู้ชมครับบอกว่าอยากขอโทษต่อสังคมและต่อผู้เสียหายเนี่ยฮะมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะครับ
ต่อการกระทำผิด และพร้อมชดเชยผู้เสียหายทั้งสามคน
แล้วก็มีการเปิดเผยรายละเอียดฮะ
คือผู้ร้องคนที่หนึ่งเนี่ย นะครับมีหลักฐานการคุยผ่านแชทไลน์ฮะ
พี่เต้นคุณผู้ชม ชักชวนกันออกไปรับประทานอาหารเป็นกลุ่ม
แต่ทีนี้เพื่อนคนอื่นก็ทยอยเลิกนัด
ก็เลยเหลือตนกับผู้ร้องเพียงสองคน

ที่ทำเป็นสี่เหลี่ยมสีแดงๆไว้นะจะได้เห็นชัดๆนะครับ
จากนั้นก็พูดคุยสนิทสนมกันมาตลอดครับ
และตนก็รู้จักครอบครัวของผู้ร้องด้วยนะ
ซึ่งทุกวันนี้ตนก็ยังใส่เหมือนเดิม

กล่าวหาว่าตนเนี่ยแอบถ่ายภาพ
สปูอัดนั้นชี้แจงบอกว่าคลิปนี้
ยืนยันว่าผู้ร้องรู้ตัวตลอดว่าตนถ่ายคลิปให้

และเงินช่วยเหลือด้านค่าครองชีพ
ผู้ร้องคนสุดท้ายคนที่สามครับมีการร้องว่าตนเนี่ยไปถูกเนื้อ
ต้องตัวนะฮะยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาสัมผัสตัวเพื่อความพึง
ประสงค์ทางเพศแต่เป็นการสัมผัสตัวตามธรรมดาของเพื่อนร่วม
งานครับไม่ได้มีการก้าวล่วงยอมรับว่าผิดพลาดที่ไม่คิด
ให้รอบคอบนะฮะหากตนทำให้ผู้ร้องรู้สึกไม่สบายใจก็ต้อง
ขออภัยแล้วก็จะระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นนะฮะโดยทุกครั้งที่
ชี้แจงหลักฐานแต่ละกรณีเสร็จสิ้นนะครับทางสสปูอัดนั้น
ก็จะกล่าวขอโทษแล้วก็มีการลุกขึ้นโค้งคำนับทุกครั้งฮะ
คุณผู้ชมครับเรามีบางช่วงนะครับของการแถลงข่าวในวันนี้
ของทางสสปูอัดครับให้ได้ติดตามฮะ ผม ทราบตัวเองดีว่าเวลา
ลงพื้นที่ หรือเวลาอื่นๆผมมีการสัมผัสตัวคนอื่นที่ค่อน
ข้างมาก แต่ผม ไม่ได้มีเจตนาที่จะสัมผัสตัวใครก็ตามเพื่อ
เป้าประสงค์ทางเพศ และการสัมผัส ตามคำร้องของผู้ร้องนั้น
เป็นการแตะเนื้อต้องตัวตามธรรมดาของเพื่อนร่วมงานไม่ได้
ก้าวล่วงในส่วนที่พึงประสงค์ ท้ายที่สุด หากผมผิดพลาด ที่
อาจเป็นตรงที่ผมนี่ไม่ได้คิดให้รอบคอบ ถึงขอบเขตเหล่า
นี้ให้ดีพอ ว่าแต่ละคนอาจมีขอบเขตในการยอมรับที่แตก
ต่างกัน และผมต้องขออภัยมาณที่นี้ อีกครั้งครับ นี่ครับ
ทางคุณปูอัดก็ยืนยันว่าเคารพมติพรรคนะครับแต่ก็ฝาก
พี่น้องประชาชนช่วยพิจารณาเอกสารหลักฐานที่ตนนั้นนำมา
เปิดเผยด้วยนะครับว่าเป็นพฤติกรรมและก็เข้าข่ายคุกคาม
ทำเพศไหมและยืนยันว่าจะเดินหน้าทำงานในพื้นที่ต่อไป
เพื่อแก้ปัญหาให้กับประชาชน และก็ไม่ขอตอบประเด็นที่มี
กระแสกดดันให้ลาออกนะคือคือคุณผู้ชมครับกระแสกดดันให้ลาออกเนี่ยนะฮะ
นะครับก็มีคนติดแท็กนี้เยอะเหมือนกันแล้วแรงกระเพื่อมเนี่ยค่ะ
สนับสนุนพักสสหญิงภายในพักใช่ไหมก่อนหน้านี้ก็
มีหลายคนนะฮะทนายแจมนะครับสสไอซ์รักชนก
ผิดหวังกับมติดังกล่าวของพรรคนะแล้วตอนนี้เนี่ยปรากฏว่า
มีคนพยายามที่จะไปตามหารายชื่อ นะครับ ยี่สิบสอง คนใช่ นะคะ
ยี่สิบสองสสที่มีการโหวตไม่ให้ขับคุณปูอัดออกจากพรรค
ว่าเป็นใครบ้างบ้างก็บอกว่าอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ
บ้างก็บอกว่าอยู่ในพื้นที่ปริมณฑลโดยผู้จังหวัดมาด้วยนะสมุทรปราการ
แต่ก็ไม่ได้มีการระบุว่าเป็นใครเพราะว่าก่อนหน้านี้ยกตัวอย่าง
อย่างเช่นทางสสเพชรกรุณพลเนี่ยซึ่งก็ออกมาบอกเหมือนกันว่า
ต้องไปตามหานะว่าเป็นใครเพราะว่าก่อนเข้าประชุมเนี่ย
เขาไม่ให้เอาโทรศัพท์มือถือเข้าไป นะครับในข่าวเท่าที่อ่านเนี่ย อืม
แล้วก็ประชุมกันตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนออกมาถึงห้าทุ่ม ใช่แล้วการประชุม
ก็เป็นการประชุมลับด้วย นะคะแต่ว่าถึงกระนั้นก็ยังมีอย่างที่ ครับ
คุณกายบอกแล้วค่ะทั้งทางฝั่งในส่วนของก้าวไกลเองสั่ง voter คนที่สนับสนุนก้าวไกล
ก็เรียกร้องอยากจะให้มีการเปิดเผยตรงนี้รวมถึงที่แน่เลยก็คือ
ฝ่ายตรงข้ามที่จ้องจับตาดูอยู่นะคะสำหรับทิศทางหรือว่าความเป็นไปในก้าวไกล
วันนี้ก็ต้องบอกว่ามีการรวมตัวกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณอี้แทนคุณจากประชาธิปัตย์
นะจับมือกับคนเสื้อแดงเคสามถุยแล้วก็กลุ่มสีดาจะไม่ทนอืม
บุกไปเนี่ยค่ะที่พักก้าวไกลถามหามาตรฐานการลงโทษสสที่มีการคุกคามทางเพศ
แล้วเรียกร้องให้เปิดชื่อเลยสสยี่สิบสองคนเนี่ยที่ลงมติว่าไม่ต้องขับออกจากสมาชิกพรรคเนี่ย
ว่ามีใครบ้างนี่นี่คือบรรยากาศเมื่อช่วงสายนะคะที่หน้าพักก้าวไกล
อี้แทนคุณ ประธานกรรมการส่งเสริมสิทธิมนุษยชนและความเท่าเทียมระหว่างเพศของพรรคประชาธิปัตย์
อีกคนนึงนายนิยมนพรัตน์หรือเคสามถุยนะคะและกลุ่มสีดาจะไม่ทน
และตัวแทนเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรก็มาจากสี่ สี่ สี่หน่วยเลยสี่แหล่งเลยนะคะ
ช่วยกันกดดันกรณีที่พรรคก้าวไกลมีมติลงโทษสสปูอัดเพียงแค่ตัดสิทธิ์พึงมีและคาดโทษ
ไม่ถูกขับออกจากสมาชิกพรรคก็มีการปราศัยไปเปิดเพลงรถปูอัดไปด้วย
สลับกันโจมตีอย่างดุเดือดเลยล่ะนะคะคุณอี้แทนคุณเนี่ยมองว่ามติพรรคก้าวไกลนั้นเป็นการคุกคามซ้ำ
มันไม่ใช่การคุกคามทางเพศอย่างเดียวแล้วแต่ว่าเป็นการคุกคามประเทศ
คุกคามศรัทธาต่อระบบการเมืองแบบใหม่ที่ประชาชน สิบสี่ ล้านเสียงมอบให้กับพรรคก้าวไกล
สะท้อนว่าไม่ให้ความสำคัญกับหัวใจของประชาชนและพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาอำนาจของตัวเอง
ใช้วิธีพวกมากลากไปใช้สายสัมพันธ์มาปิดบังความเสียหายที่เกิดขึ้น
คุณอี้บอกว่าหลังจากนี้ไม่ว่าสสผู้ที่ละเมิดทางเพศจะย้ายไปพักไหน
ก็จะตามไปยื่นหนังสือเรียกร้องไม่ให้มีพักไหนรับเข้าสังกัด
จนกว่าจะสิ้นสมาชิกภาพความเป็นสสค่ะ
มติของที่ประชุมสสของพรรคก้าวไกลนั้น เป็นการคุกคามซ้ำ
ไม่ใช่คุกคามทางเพศอย่างเดียวแล้ว เป็นการคุกคามประเทศครับ
เป็นการคุกคามศรัทธาต่อระบอบการเมืองแบบใหม่
ที่มีประชาชนจำนวน สิบสี่ ล้านเสียงมอบให้กับพรรคก้าวไกล
แต่บัดนี้พรรคก้าวไกลโดยมติอัปยศเมื่อวานนี้
ได้สะท้อนให้เห็นว่าพรรคก้าวไกลไม่เคยให้ความสำคัญ
กับหัวใจของประชาชนอย่างแท้จริง
ด้านในเคนะคะก็ถามหามาตรฐานของก้าวไกล

แล้วก็เรียกร้องให้เปิดรายชื่อว่า
ใครลงมติปกป้องสสปูอัดนะคะ
ขณะที่นางสาวเบนจาแสงจันทร์กรรมการบริหาร
พรรคก้าวไกล อันนี้ในฐานะประธานคณะทำงานพิเศษ
เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงทางเพศ
ชี้แจงบอกว่าที่ไม่ได้เปิดเผยว่าใครลงมติอย่างไรเนี่ย
เพราะว่าเป็นการประชุมลับเป็นไปตามข้อบังคับพัก
แต่ยืนยันว่าพักก้าวไกลคุ้มครองและเยียวยาผู้เสียหาย
ด้วยความจริงใจและจะช่วยเหลือในด้านคดี
แล้วก็มีเงื่อนไขว่าสสปูอัดต้องแถลงยอมรับผิด
และแสดงความเสียใจต่อสังคมและผู้เสียหาย
รวมทั้งต้องชดเชยเยียวยาผู้เสียหายด้วย
ทำงานตรวจสอบได้ พวกเราประชาชนอยากจะเห็นสสยี่สิบสองคนที่ยกมือ
ก่อนว่าการประชุมกรรมการบริหารและการประชุมร่วม
สมาชิกทุกคนนะคะเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นความผิดร้ายแรงนะคะ
แล้วก็ยอมไม่ได้ยอมรับไม่ได้ต้องยืนยันแบบนี้ให้ตรงกันก่อน
แต่ว่าข้อเท็จจริงในสองกรณีเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างนะคะ
ในเรื่องของความร้ายแรงในโทษที่ควรได้รับ
เนี่ยคุณผู้ชมครับแต่ว่านอกจากสสปูอัดใช่ไหม
มีเคสหนึ่งคือคุณวุฒิพงศ์ทองเหลาสสปาจีนบุรีนั้นก็ถูกขับออกจากพักนะ
ซึ่งมติเนี่ยออกมาแตกต่างกันคุณวุฒิพงศ์ก็ต้องไปหาพรรคใหม่สังกัด
ให้ได้ภายในสามสิบวันนะฮะตามที่กฎหมายกำหนดนะฮะ